แต่ว่าช่วงนี้การเล่นสเก็ตบอร์ดนี่ฮิตมากจริงนะ
กันไปทั่วบ้านทั่วเมืองดาลงดาลาลูกเด็กเล็กแดง
เล่นกันหมดเลยแต่ว่าเวลาการเล่นสเก็ตบอร์ดหรืออะไรต่างแบบนี้
มันก็ต้องมีท่าทางที่เล่นแล้วแบบดูเท่ดูคูดูเฟี้ยวดูเก่ง
ก็เลยจะพาไปดูหนุ่มคนนี้หน่อยบอกเลยนะคะว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
Concrete, concrete, hometown, hometown, my town, hometown. Step up on the concrete, concrete, hometown, hometown, my town, hometown. เอ่ออันนี้ต้นไม้มีไว้พุ่งชนค่ะ

ว่าอะไรนะเป้าหมายมีไว้พุ่งชน

มันก็ดิฉันว่า ไม่แน่ใจเขาบอกตั้งใจชนไหม
แต่ว่าไม่ได้อยากจะให้ทุกคนลอกเลียนแบบ ดูก่อนใช่แล้ว
เพราะว่าการเล่นสเก็ตบอร์ดหรือเล่นอะไรแบบนี้ค่ะที่มันเป็น กีฬาเอ็กซ์ตรีมมันอันตราย
บอกแบบนี้ว่าคนที่เล่นล้มผิดท่งผิดท่าไปได้รับบาดเจ็บมันมีเยอะนะคะ
หัวคำมัมความหงายกันไปก็มี
ฝากเตือนทุกคนแล้วกันถ้าใครจะเล่นจริงดิ
ฉันอยากให้ใส่อุปกรณ์แบบเซฟตี้อะ
คือตอนนี้เข้าไปดูเยอะมากนะว่ามีคนที่ได้รับบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาแบบนี้

เท่านั้นอย่าทำตามอย่าพุ่งชนต้นไม้แบบนี้

ก็ไม่รู้จักเข็ดไม่รู้จักจำ เนื้อเต็มตัวมา ใช่เติ้ง เขียวช้ำดำพูดเลือดพูดอย่างนี้นี่คือเป็นห่วงใช่ไหมคุณชนะสมน้ำหน้า
ขอบคุณค่ะ ว่าดีอย่างไร
เอายังไงก็เล่นได้แต่ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ